หลายคนอาจจะถามถึงเรื่องการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจในคดีของคุณตังโม

แฟนคลับเขาไปยื่นเนี่ยเขาอยากให้เปลี่ยนชุดสืบสวนเลยใช่ไหม
อยากให้จากตำรวจไปกระทรวงยุติธรรมด้วยซ้ำ
แต่ล่าสุดเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมลองฟังนะฮะ
ลองดูแล้วกันนะครับแลกเปลี่ยนกันว่าเออท่านคิดเห็นอย่างไรนะครับ

พลตำรวจโทอำนวยนิ่มมโนเป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง

เป็นอดีตนายตำรวจดังปัจจุบันเป็นกรรมการปฏิรูปประเทศ

หัวข้อก็คือบอกว่าไปกันใหญ่แล้วสนุกสนานประดุษละครโทรทัศน์ก็ไม่ปาน
เนื้อหาเนี่ยพลตำรวจโทอำนวยบอกว่าคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดา
เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนกำลังหมุนติ้วเป็นลูกข่าง
ไปตามกระแสจากนักสืบโซเชียลบ้าง
สร้างประเด็นข้อสงสัยข้อกังขาข้อเรียกร้องความสนใจให้เกิดขึ้นในสังคม
ต่างนานา บางประเด็นถึงขั้นขนาดหมินประมาทผู้เสียชีวิตก็มี
โดยในอดีตคดีใหญ่ทั้งคดีการเสียชีวิตของสองแม่ลูก
ระกูลศรีธนขัน ซึ่งเป็นคดีที่ประชาชนทั้งประเทศให้ความสนใจ
พนักงานสืบสวนสอบสวนมีอิสระในการปฏิบัติหน้าที่
ใช้ความรู้ความสามารถทั้งทางด้านกฎหมายหลักวิชาการประสบการณ์ทำงาน
ที่สร้างสมมา ไม่มีผู้มาชี้นำทั้งทั้งที่ผู้ต้องหาเป็นถึง
นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่กับพวกซึ่งเป็นข้าราชการตำรวจอีกกว่าสิบนาย
เสร็จสิ้นไปได้ด้วยดี จนสารพิพากษาลงโทษประหารชีวิต
และจำคุกตลอดชีวิตจำเลยทั้งหมด พลตำรวจโทอำนวยบอกว่าแต่ในปัจจุบัน
เนี่ยได้ฟังคำให้สัมภาษณ์ของผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งที่บอก
กับผู้สื่อข่าวว่าคดีของแตงโมยังไม่ปิดคดี ทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้บอกว่า
สอบสวนเสร็จแล้วจะสรุปผลในวันศุกร์ที่ผ่านมาเรื่องนี้ก็เป็นเพราะกระแสหรือไม่
จึงทำให้ต้องตอบเช่นนั้น ซึ่งถ้าใช่ ท่านอย่าลืมนะครับว่าการสอบสวน
ต้องกระทำด้วยความรวดเร็วต่อเนื่องเป็นธรรม เมื่อการสอบสวนเสร็จสิ้นแล้ว
กล่าวคือสอบจนเสร็จสอบจนสิ้นกระแสความแล้วจะต้องทำความเห็นตามท้องสำนวน
ไม่ใช่เมื่อมีกระแสจึงไม่กล้าปิด ซึ่งการสอบสวนไม่ใช่โรงลิเก
เปิดปิดม่าน หากมีพยานหลักฐานใหม่อันสำคัญก็สามารถรื้อคดีใหม่ได้
เหมือนอย่างคดีสสห้างทองธรรมวัฒนะ ซึ่งเคยทำคดีไว้เกือบ ยี่สิบ ปีมาแล้ว
ดังนั้นในฐานะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านกระบวนการยุติธรรม
จะเสนอเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมในวันจันทร์ที่สิบสี่มีนาคมนี้
เพื่อให้มีการกำหนดมาตรการแนวทางการแก้ไข
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคงจะต้องร่วมกับคณะกรรมการปฏิรูปประเทศ
ด้านการสื่อสารมวลชนด้วย ในนิยามความหมายของท่านอำนวยเนี่ย อืม
เหมือนกับจะบอกว่าตอนนี้กระแสสังคมกระแสโซเชียลเนี่ย ค่ะ
เข้ามากดดันการทำงานของพนักงานสอบสวนของตำรวจ

จนจะสรุปสำนวนคดีแล้ว ยังไม่กล้าสรุปเลย
คือจริงอะจริงถ้าตำรวจจะสรุปวันศุกร์ก็สรุปได้นะ
ถ้าชี้แจงข้อกังขาหรือข้อสงสัยออกมาได้เรื่องแผลเรื่องอะไร
ถ้าสมมุติว่าตรงนั้นมันมีข้อมูลอยู่แล้วก็น่าจะสรุปได้ไหมคะ
คือสังคมเนี่ยจะเป็นญาติพี่น้องครอบครัวแฟนคลับ
หรือว่าคนที่ติดตามข่าวของคุณตังโมเนี่ย เขาไม่ได้ดูแค่เรื่องว่าดาราคนหนึ่งนะฮะ ต่อให้เป็นใครก็ตามเนี่ยแล้วมันมีข้อกังขาอย่างเนี้ยเขาก็ ค่ะ
เคลือบแคลงสงสัย เขาไม่ได้ต้องการให้สรุปคดีช้า
เขาอยากให้เร็วด้วยซ้ำ เหมือนที่คุณรัชพรบอก ใช่
เพียงแต่ว่าจะช้าหรือเร็วยิ่งเร็วยิ่งดีเนี่ย

เอาให้ชัดหนึ่งสองสามสี่อุบัติเหตุก็อุบัติเหตุ
แต่อุบัติเหตุเพราะอะไรใครทำให้เกิดอุบัติเหตุ
หรือเกิดอุบัติเหตุจริงมันเป็นอุบัติเหตุจริง

คำบอกเล่าคำให้การต่างสอดคล้องต้องกันเป็นเหตุเป็นผล

คือถ้ามีสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ยจริงตำรวจจะสรุปคดีวันนี้เลย

อันนี้อันนี้ท่านให้ความเห็นมาเราก็เอามาแลกเปลี่ยนกัน